ว่าอยากให้ดูข่าวนี้กันก่อน
ข่าวที่สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับสุภาพสตรีที่ดูข่าวนี้

เทงานวิวาแล้วปล่อยให้เจ้าสาวจัดพิธีไป

ติดต่อเจ้าบ่าวได้แล้วครับ
เจ้าบ่าวบอกว่าขอโอกาสจะกลับมารับผิดชอบ
ไม่ว่าจะเป็นหัวใจเธอหรือว่าหนี้สินที่สร้างขึ้น
ไปดูงานที่จัดโดยไม่มีเจ้าบ่าวกันก่อน

น้องเขาตั้งใจจัดงานมากนะฮะ
อันนี้เฉพาะส่วนที่บ้านตรงนี้นะครับ

นี่ใหญ่มากเลย โอ้โหจัดงานใหญ่มากเลย
นี่เป็นคลิปนะครับที่คนมาถ่ายรีวิวงานแต่งนี้นะฮะ

แขกเรือทยอยกันมามีวงดนตรีด้วย

เมื่อวานนี้ผู้หญิงอายุสี่สิบปีซึ่งเป็นเจ้าสาว
เขาไปลงบันทึกประจำวันกับตำรวจสพนาดีจังหวัดปราจีนบุรี
แล้วนะเพื่อขอให้เจ้าบ่าวที่อ้างว่าเป็นทหารยศจ่าสิบเอกอะ
มารับผิดชอบค่าใช้จ่ายการจัดงานทั้งหมดเป็นเงินกว่าสามแสนบาท
ครับ วันนี้มาฟังฝั่งเจ้าบ่าวเขาบ้าง สาเหตุที่ต้องออกไปตอน
ตีสองนะก่อนจะแม่ไม่กี่ชั่วโมงจะเข้าสู่งานวิวาแล้วเนี่ย จ่าสิบ
เอกขอเรียกแบบนี้ก่อนนะ จ่าสิบเอก เอกสุวรรณหงษ์เขาชื่อเอก
นะอ้างว่าเขาเนี่ยไม่คิดจะหนีงานแต่งนะเพียงแต่วันงานเนี่ย
หาเงินสินสอดไม่ทัน เพราะมีเงินสดอยู่แค่แสนเดียวแต่ที่ครับ
ตกลงกับที่ผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงเนี่ยสองแสนบาททองอีกสามบาทน้ำหนัก
บาทนะฮะทำให้เขาเนี่ยไม่กล้าไปสู้หน้าฝ่ายหญิงผู้ใหญ่ของเขา
ก็เลยแนะนำบอกว่าทางออกที่ดีเองยังไม่ต้องไปงานแล้ว
เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์กัน เออแนะนำแบบนี้นะเจ้าบ่าวยืนยันว่ายัง
รักเจ้าสาวคนนี้มากเสียใจที่ทุกอย่างเป็นแบบนี้เบื้องต้น
ได้ติดต่อไปยังครอบครัวของฝ่ายหญิงนัดเจรจากันไว้ที่
พฤษภาคมที่จะถึงนี้ส่วนจะมีงานขึ้นอีกครั้งไหมยังตอบไม่
ได้แต่เขาบอกว่าเขาอยากจะขอโอกาสลองฟังเขาบ้างครับ
ผมตั้งใจจะกลับอยู่แล้วพี่ ผมก็เอออยากให้เขาแบบ เข้าใจแล้ว
แล้วให้โอกาสผมอีกสักครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยก็คือเขาจะให้โอกาสคือ
ไม่ให้โอกาสก็คือขึ้นอยู่ที่เขา แต่ผมไม่ได้ว่ามีเจตนาที่จะ
ไปหลอกไปอะไรเพราะผมก็รักเขาจริงๆเมื่อที่อยู่ด้วยกันมานะที่อยู่ที่นู่นก็คือผมมีความสุขนะอยู่ที่นู่นแต่บางทีมันบางบางอย่างเนาะมันเข้าใจผมเลย อ้าวแล้วตกลงเนี่ยเป็นทหารจริงไหมที่เจ้าบ่าวบอกเป็นจ่า
สิบเอกแนะนำตัวในจ่าสิบเอกเอกสุวรรณหงษ์เนี่ย ชาวบ้านออก
มาแฉบอกว่าจริงแล้วเป็นนายเอกครับ อ้าว อ้าว แล้วทำไมเรียก
จ่า ไม่ได้เป็นจ่าสิบเอกครับเป็นนายเอกเนี่ยแหละครับ นายเอก
เคยเป็นทหารเกณฑ์แต่พอปลดประจำการออกมาแล้วนะครับชอบ
แต่งตัวเป็นทหารบ้าง เป็นในตำรวจยศใหญ่ใหญ่ รสนิยมแบบนั้น
บ้างซึ่งแบบนี้เราก็เคยเห็นกันโดยทั่วไป นะครับ คน ครับ
ไม่รู้จักเนี่ยหลงเชื่อไปแล้วนะว่าเขาเป็นทหารบ้างเป็น
ตำรวจบ้างหรืออะไรแบบนี้ดูทรงผมดิ ดูทรงผมก็เขาก็ตัด ใน
รูปแบบของทหารตำรวจนะฮะ โอ้แล้วลักษณะท่าทางก็เหมาะเป็นทหารเหมือนกันนะ เดี๋ยวก็ต้องรอดูนะว่าครอบครัวฝ่ายหญิงเขาจะว่ายังไงที่คุณเอกคนนี้เขาขอโอกาสนะ ครับ